อัปเดตข่าวดีของแฟนฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับก็เป็นวันปีใหม่ด้วย
ทีมชาติไทยจะบุกไปอุ่นเครื่องครับกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ก็เป็นเกมที่เชื่อว่าแฟนๆฟุตบอลไทยเองอยากจะดูนะครับ

หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้บรรลุข้อตกลงกับสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับ
จัดเกมอุ่นเครื่องทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
อันดับสิบเก้าของโลกในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านะครับ
ถือว่าก็เป็นการเตรียมความพร้อมของทั้งสองชาติ
สิ้นสุดแข่งขันในวันที่สิบกุมภาพันธ์
โดยห้ามให้ประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขัน
มีแมทอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการ
หลังจากวันที่หกมกราคมนะครับหรือว่าก่อนการแข่งขันเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับ
ก็เน้นย้ำแล้วก็แจ้งข่าวดีต่อเนื่อง
เพราะว่าติดตามถ่ายเท่าสดทีมชาติไทย
พบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็เป็นเกมอุ่นเครื่อง
วันที่ หนึ่ง มกราคมครับที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ก็เดี๋ยวรอยืนยันแต่ข่าวดีไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดแน่แน่นอนนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับทีมชาติไทยที่ชุดไปอุ่นเครื่องกับจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียครับ
เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็พูดถึงการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นว่า
เป็นการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งระดับท็อปของโลกเลยนะครับ
คือความท้าทายของทีมชาติไทยก่อนจะเข้าสู่โทรนาเมนต์เอเชียนครับ
ดังนั้นต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ดีแล้วก็เหมาะสม
ตอนนี้มี ห้าสิบ รายชื่อครับที่เตรียมไว้สำหรับเอเชียนคัพ
แล้วก็จะมีเพียงแค่ ยี่สิบสาม คนเท่านั้นที่จะได้เดินทางไปนะครับ
ขณะที่ทีมชุดอุ่นเครื่องในโปรแกรมยุโรปที่ผ่านมา
ก็มีประมาณ หกถึงเจ็ด คนครับที่มีคุณภาพพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็น
ในการที่จะพบกับทีมชาติจีนครับในเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วนะครับ